ส่วนที่ลบบุรีนะคะมีพ่อตาค่ะเอามีดขออะ
ไล่ฟันลูกเขยเป็นสิบแผลเลยนะคะไล่ฟันวิ่งเขาวิ่งหนี

ลูกเขยตกคลองน้ำเสียชีวิตเขาบอกว่าเขาแค้นมานานแล้วค่ะ
เป็นแค้นสะสมเพราะว่าลูกเขยคนนี้เนี่ย
ชอบทำเบ่งทำกลางใส่คนในบ้าน ทุ่มสี่สิบห้าเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพลำสนทินะคะได้รับแจ้งเหตุ
ฆ่ากันตายในซอยต้นตานที่อำเภอลำสนที่จังหวัดลบบุรี
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นคอกวัวคอกแพะค่ะเจ้าหน้าที่พบร่างของขออภัย
พบร่างของ นายป้อมนะคะอายุสามสิบหกปี
เป็นลูกเขยของนายชาติชายค่ะ
นี่คือผู้ตายนะคะ นายนงนามขุนทศคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
ประมาณหกโมงครึ่งนายชาติชายเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
แล้วก็เป็นคนก่อเหตุ กับนายกฤษดา ลูกเขย
และเพื่อนบ้านอีกห้าคนมาพูดคุยกันดื่มเหล้าด้วยกัน
ดื่มไปได้แค่แป๊บเดียวเองค่ะยังไม่ทันได้เมาเลยสักสามสี่แก้ว
เขาบอกตอนทุ่มนึงเนี่ย อยู่อยู่นายชาติชายตัวพ่อตา
่งไปคว้ามีดขอแล้วก็วิ่งเอาไปฟันลูกเขย
ลูกเขยก็วิ่งหนีตายไปที่ริมคลอง เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามตะโกนห้ามนะคะ
แต่นายชาติชายก็ไล่ตามไปทันแล้วก็เอามีดขอเนี่ยกระหน่ำฟันลูกเขยตัวเองจนตายคาคลองน้ำ
ก่อนที่จะไปมอบตัวกับตำรวจ ลุงนงบอกว่าก่อนเกิดเหตุอะ
พ่อตากับลูกเขยไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะไม่ได้มีการด่าทอด้วย
ไม่ได้มีการเมาพูดไม่เข้าหูอะไรใดทั้งสิ้นเลย แล้วนายชาติชายคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนดีเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไม่เคยจะมีเรื่องกับใครเลย แต่ในป้อมเนี่ยชอบหาเรื่องคนอื่น
โดยเฉพาะกับครอบครัวของตัวเองรวมถึงตัวพ่อตาและแม่ยายด้วย
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าหรือจะเป็นเรื่องแค้นสะสม เขาลงเขาลงไปฟันในน้ำด้วยนะ
พนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่สอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกสามคนนะคะ

ว่าไม่ได้มีทะเลาะกันเลยตอนกินเหล้า
ไม่ได้มีการพูดกระทบกระทั่งกันด้วยซ้ำ
คิดว่าน่าจะเป็นความแค้นที่เก็บมานาน
เพราะในป้อมชอบทำตัวกลางกับคนในครอบครัว
ทำให้นายชาติชายอาจจะระแวงเรื่องความปลอดภัยคนในครอบครัวหรือเปล่า
คุณระวีการค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่สพลำสนธินะคะ
เป็นจังหวะที่ตำรวจกำลังคุมตัวนายชาติชายไปสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อนแล้ว

ชอบทำร้ายร่างกายลูกสาวเป็นประจำ

ครับ ผมยอมรับผิดทุกอย่างครับ ยอมรับผิด
แล้วหลังจากนี้คือถ้าลูกเมียเขาไม่ประกันทำไงต่อเนี่ย

ไม่เอาแล้วไม่ต้องขอโทษแล้ว ไม่ต้อง

แต่เขาบอกว่าจริงตรงนั้นเราไม่ได้มีปัญหาทะเลาะไม่มีเสียงทะเลาะเกิดขึ้นทำไมเราถึงไปคว้ามีดฟัน
มองสายตาครับ

ภรรยาแล้วก็ญาติญาติก็มาเยี่ยมค่ะ
ทุกคนก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจโดยเฉพาะหลานนะคะ
มีหลานสาวอายุสิบเอ็ดขวบแล้วก็หลานชายอายุสิบสามปีค่ะ

นางสาวธัญพรลูกสาวของนายชาติชายนะคะแล้วก็คือภรรยาของผู้ตายอะ
ก็บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับสามีมาก็สิบปีแล้วแต่ไม่มีลูกด้วยกัน
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอก็คิดว่าพ่อเธอคงคงเก็บเก็บคับแค้นใจไว้มานาน

โมโหร้ายและนิสัยไม่ค่อยดี
พูดอะไรนิดหน่อยแกก็จะโมโห อืม
คือเรื่องอะไรนิดหน่อยเนี่ยพูดไม่ได้สอนไม่ได้
คือแบบพ่อพูดอะไรขึ้นมาแกจะโมโหขึ้นเลย
แกจะไม่มีคนคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผล
นายรัฐนันผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะคะว่า
เสียใจนะที่ต้องเสียลูกน้องคนทำงานดีไป
นี่หมายถึงนายชาติชายนะเพราะเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือผู้ใหญ่รัฐนันบอกว่านายชาติชายเนี่ยทำงานดีช่วยเหลือชุมชน
แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดไปแล้วยังไงก็ต้องทำตามกฎหมายนั่นแหละ
พอก่อเหตุเสร็จนายชาติชายก็ถือมีดไปมอบตัวเลย
ไปที่บ้านผู้ใหญ่และให้ประสานตำรวจให้
ก็ยอมรับว่าถ้าประกันตัวออกมาก็เป็นห่วงนายชาติชัยเหมือนกัน
เพราะอีก ฝั่งที่ มีปัญหา ก็คงจะไม่ ยอมปล่อย ไปง่ายๆเหมือนกัน ผม เกื้อกูลในงานศพงานบวชงานแต่งอะไรเนี่ยเขาก็ไม่เคยละทิ้งเลย ถ้าประกันตัวผมกลัวมันออกมาจะมีก่อเหตุกันอีกเพราะมันมีหยงฝั่ง เพราะไอ้ทางนี้มันทางนี้เขาก็มีอยู่สามสี่คนไง มีประมาณสามคนมีทางเขานะทางฝ่ายที่ผู้เสียหายผู้ตายเนี่ย ก็มีอาร์พี่มีอะไรแต่เมื่อคืนโทรหาก็ไม่ยอมมาเลยนะ
ประกันตัวผมกลัวมันออกมาจะไม่ก่อเหตุ ทุกผู้ชมครับ